มีผู้ชายคนหนึ่งเดินถือมีดอยู่ทั่วหมู่บ้านนะครับ
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยเขาบอกเป็นมีดหมอ
บอกเครียดเรื่องส่วนตัว เขาจะหนีขึ้นเขานะฮะ
มีดหมอเป็นมีดหมอลองไปดูนะฮะ
นี่ผู้ชายคนนี้นะครับทุกผู้ชมครับแบกโป้งแบกเป้เนี่ยฮะตำรวจกู้ภัยก็ นี่เดินไปไล่จับนี่ครับ
หลังจากชาวบ้านบอกว่าเห็นเขาเดินถือมีดไปมาอยู่ในหมู่บ้าน หมู่บ้านคลองยอนะครับ ค่ะ
อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนะฮะ เจ้าหน้าที่ก็เกลี้ยกล่อมอยู่นานนะฮะไม่สำเร็จนะครับ
เมื่อคืนนี้นะฮะต้องใช้ไม้งามมาจับตัวนะครับ ต้องบอกให้วางมีด
มีตะกรุดสามกษัตริย์ของหลวงพ่อเงินด้วย แต่มีดยังอยู่ในฝักนะฮะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อสุขฤทัยอายุสี่สิบสี่ปีนะครับ
เขาบอกเขาเครียดเรื่องส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องแม่ของเขา
แล้วกำลังจะหนีขึ้นไปอยู่บนเขา อ่านี่แบกเป้ไปเห็นไหมครับ ค่ะ
แต่ชาวบ้านบอกโอ้โหมันน่ากลัวเพราะว่าเดินถือมีดไปมาอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยฮะ
พี่เป็นไงถึงถือมีดออกมาแบบเนี้ยพี่ คือผมกลัวผีพี่
กลัวผีกลัวผีครับกลัวผีจริงครับพี่เสพหรืออะไรป่ะเนี่ย
ไม่เสพครับจริงๆไม่เสพครับ พี่เครียดอะไรป่ะครับ
ผมผมเครียดเรื่องแม่ครับพ่อผมจะเอาไปเป็นไหนเนี่ยครับ
ทำไมพูดให้ฟัง มีดเดินไปเดินมาทำไมพูดให้ฟัง
ไม่ผมจะขึ้นเขาพี่ผมผมจะพายันหนีไปครับ
กลัวผีมีดหมอจะไว้กันผีนะฮะ แม่ของ ผู้ชายคนนี้เนี่ย
มาหาตำรวจสพบไร่นะครับบอกว่าลูกชายหายไปจากบ้านตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานนี้
บนอากาศร้อนอยากไปพักผ่อน ก่อนจะออกจากบ้านไปเนี่ย
แม่ซื้อมาม่ามาสี่ห่อก็แบ่งให้ลูกไปกินสามห่อ ให้เงินไปยี่สิบบาท
ไม่คิดเหมือนกันว่าที่ว่าจะไปพักผ่อนอีก
เขาจะมาเดินถือมีดอยู่ในหมู่บ้านแบบนี้
แม่บอกลูกชายทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ตมนะฮะ
ที่เชียงรายเนี่ยยี่สิบกว่าปีนะครับ
ทีนี้ช่วงโควิดเนี่ยเขามีปัญหาครอบครัวเขาเลิกกับแฟน
แล้วก็เครียดเรื่องงานก็เลยป่วยซึมเศร้า
ต้องออกจากงานมาอยู่กับแม่ที่บ้านที่จังหวัดตราด
นะก็พาไปรักษาอาการนะครับ
แต่โอ้โหเหมือนเดิมเลยฮะ
ไม่กินยาไม่กินยามาสองปี
แล้วช่วงนี้ลูกชายเนี่ยไปกินกาแฟหนักมาก
กินเจ็ดแปดซองต่อวัน
ถามว่าทำไมแม่บอกลูกบอกไม่อยากหลับไม่อยากนอน
กลัวว่าหลับไปแล้วจะไม่ตื่น
แต่แม่ยืนยันว่าลูกชายไม่ได้เสพยาเสพติดครับ

เมื่อก่อนเขาเป็นก็เป็นแต่น่าจะเล่นงานด้วย

ก็เลยไม่ได้กินยามาสองปี
สพบไร่ก็ให้คุณแม่ไปเอาเอกสารเรื่องการรักษาอาการป่วยต่างมายืนยันนะครับ ค่ะ
ถ้าป่วยจริงก็จะส่งตัวไปบำบัดรักษาอาการต่อ